แสวงหาเลขเด็ดอยู่ใกล้กรุงเทพปฐุมธานีคุณผู้ชม
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคนนิยมไปกันเยอะเลยคุณผู้ชม
ก็คือไปขอโชคจากกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร

เพิ่งเคยเห็นแบบนี้เลยนะ สีแดง เออดิฉันก็เพิ่งเคยเห็น

แบบเรียงติดสนิทแบบชัดเจนเลยนะ
เอาเราต้องเอาแหมาคุม

โมยกลับบ้าน นี่คุณผู้ชม
ไปดูกันไปดูกันอยู่ที่ไหน
นี่ค่ะอาสมรือศรีเนรนะคะ
ธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกปฐุมธานีบางปะอินนี่เอง

ก็ยังมาถวายน้ำแดงกุมารเจ้าสัวเหงด้วย

แล้วก็ไปขอพรจากกุมารเจ้าสัวเหงนะคะ
หวังที่จะให้มีทรัพย์กองโต
ประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาถูกรางวัลกันมาหลายงวดแล้ว

นักเสี่ยงโชคทั้งหลายทั้งปวง
ก็มาเพ่งอ่างน้ำมนต์เนี่ยแหละก็เห็นตัวเลขกันไปเนี่ยมีดิฉันว่าตามที่เห็นนะคุณผู้ชมตีความกันไปอันนี้มัน

ก็คือกราบพ่อปู่ฤษีพรหมเมธองค์อินทรานาคราชและกุมารเจ้าสัวเหงแล้วก็ยัง
การเสี่ยงเซียมซีนำฟักทองนำผลไม้แล้วก็น้ำแดงมาถวายและยังร่วมพิธีอาบน้ำมนต์มะกรูดหมื่นวัดด้วยเนี่ย เป็นประเพณีเป็นวิธีการพิธีกรรมของเขาที่วัดแห่งนี้นะคะ อ๋อ อืม นี่นี่นี่ดูดูดูดูดูเนี่ยพอลาดลงไปแล้วก็ครอบอย่างเงี้ยน้องคุณนิวนาวดูดิเออ ดู ครับ การอาบน้ำมนต์ที่นี่เขาเป็นเอกลักษณ์ ค่ะ เออ แล้วก็ต้องคว่ำคว่ำถังเอาไว้อย่างนี้เลยแบบ เสร็จแล้ว คือจะได้ รู้
ใครได้อาบแล้วหรือเปล่า ถูกต้องเลยนะคะ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ นอกจากนี้ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณก็ยังได้สร้างรูปหล่อพญาครุฑสูง ห้า เมตร เพื่อบันดาลให้ประชาชนที่มีศีลมีความศรัทธาปรารถนาสิ่งใดสำเร็จผล เจริญด้วยเกียรติยศมีอายุยืนสุขสดชื่นสมหวังดังปรารถนา อ่า